คุณผู้ชมแหมเราพักเรื่องตกออกตกใจแบบนี้
ไปหาอะไรอร่อยทานกันนะคะคุณผู้ชม

แต่ที่นี่มันไม่ธรรมดาเพราะว่ามันคือขนมหม้อแกงตาลสดค่ะ
โอ้โหหม้อแกงนี่ส่วนใหญ่ต้องไปที่เพชรบุรีใช่ไหม

เขาก็มีขายนี่เลยอยู่ที่ร้านกาแฟสดวัดโบดจังหวัดพิศนุโลก
นี่คุณร้านนี้นะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตานเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเลย
คือที่วัดโบดเนี่ยเขาขึ้นชื่อของต้นตาน

ผลิตภัณฑ์ที่มาจากตานเนี่ยอร่อยทั้งนั้นเลย
มากมายหลากหลายเป็นทาสเป็นของหวานเป็นลูกตาลเชื่อมมากมาย

หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะ
ว่ากันว่ารสชาติเนี่ยอร่อยหวานกลมกล่อม
หม้อแกงกับลูกตาลเนี่ยก็เข้ากันเข้ากันอย่างลงตัวนะคะ
และมีวิธีการทานแบบทั้งร้อนหรือเย็นก็ได้เลือกได้ตามใจชอบเลยทีเดียว

ใช่ชอบร้อนหรือเย็นก็ทานได้หมดเลย

เราไปคุยกับเจ้าของร้านค่ะคือคุณสาวรัชยา อรุณวรกิจนะคะหรือว่าคุณเดีย

ก็เลยปิ๊งไอเดียที่จะทำเมนูดับร้อนขึ้นมานะคะ
โดยการนำของดีของวัดโบสถ์อย่างตาลสดเนี่ย

เมื่อปีก่อนนู้นค่ะได้ลองทำวุ้นตาลสด

ทำออกมาแต่ละอย่างก็ขายดิบขายดี
เคยมาอ่านข่าวนี้ไปแล้ว
ในครั้งก่อนในตลอดข่าวนี่แหละ

เป็นเมนูขนมหม้อแกงตาลสด
เป็นยังไงคุณแค่ฟังชื่อแล้วก็นู่นน้ำลายสอแล้วนะคะ
เอางี้ไปฟังเจ้าของร้านเขาการันตีความอร่อยกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ตัวหม้อแกงรสร้านนะคะ เป็นตัวที่ตอบโจทย์ณตอนนี้นะคะ
ซึ่งทานแล้วก็โดยทานแล้วก็จะมีความหอมหวานสดชื่นนะคะ
ได้ทานได้ทั้งตอนที่เขาร้อนหรือว่าแช่แช่ตอนเขาเย็นก็ได้
จะอร่อยหอมสดชื่นค่ะ
นี่คุณเดียรัชยาการันตีความอร่อยนะคะ
บอกว่าใครกินแล้วก็ต้องบอกเลยว่าถูกปากอย่างแน่นอน
แถมเอาไปเลือกทานแบบเย็นก็คือแช่ตู้เย็น

หรือจะทานร้อนจิบคู่กับชายามบ่ายก็ได้เหมือนกันนะ

จริงส่วนราคาขายเห็นกล่องใหญ่ไซส์เบิ้มแบบนี้
ราคาแค่ยี่สิบห้าบาทเองค่ะคุณ
ใครอยากจะทานซื้อไปทานเองซื้อไปฝากก็ไปได้นะ
ที่ร้านกาแฟสดวัดโบดปั๊มเชลจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
หรือถ้าอยู่ไกลไม่สามารถนั่งรถไปได้ในเวลาอันจำกัด

แต่ถ้าเกิดรอคุณชนะไม่ได้ก็สั่งซื้อทางเฟซบุ๊คได้นะคะเข้าไป

ไปหาอะไรทานกันที่พิศนุโลกเนอ